ไปร่วมบุญค่ะกับนักร้องและพระเอกลิเกหน้าหวานพี่กุ้งสุธิราชของเรา

วัดใหม่ปลายห้วยอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรจ้า
เขาไปปฏิบัติธรรมทั้งหมดเจ็ดวัน
ซึ่งครบกำหนดวันนี้พอดีเลยหลังจากที่ปฏิบัติธรรมมาหกวัน
เมื่อวานก็เลยถือเลิกงามยามดีหลวงปู่ทองดีอนุโค
ก็ได้มาอาบน้ำมนต์ณเศรษฐีให้กับพี่กุ้ง
พร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาหลายคนเลยค่ะทั้งหมดมีกี่คนรู้ไหมคะ

สิบเอ็ด คน ถูกต้องค่ะพี่แจ๊คย้ำแล้วนะคุณผู้ชมนะหนึ่งสองหนึ่ง ไม่พลาด
ซึ่งคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยคือพี่กุ้งกำลังอาบน้ำมนต์ร่วมกับลูกศิษย์ลูกหา
นี่ไงเขาบอกว่าเวลาแบบอาบน้ำมนต์แล้วเอาถังครอบหัวไปเนี่ยมันปังสุดเลย

คนซ้ายโดนถังครอบ ไม่ต้องตกใจมันเป็นความเชื่อ
น้องเบ้นแซ่บ เห็น
แล้วแบบบอกเลยนะคุณผู้ชมมันเย็นอกเย็นใจมันชื่นใจ
แล้วมันก็ยังเป็นสิริมงคลเขาเล่ากันนะคะว่าการอาบน้ำมนต์เนี่ยนะ
นำมาซึ่งความสวัสดีมีโชคตลอดไปจนถึงกำจัดปัดเป่าพยันอันตรายสิ่งเลวร้ายภัยพิบัติต่างด้วย
อันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลตัวพลอยเองก็เคยไปอาบน้ำมนต์แบบนี้เป็นไงไปอาบตรงกลางหุบเขาเลย
แม่พาไปตอนนั้นตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจแต่วันนี้เข้าใจแล้วล่ะ
นี่ไง แต่สิ่งที่เราโฟกัสก็คือ ตัวเลขค่ะตัวเลขอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลย

คุณผู้ชมคะดูตรงที่ถังไปเลย

เลขถังก็เอาเหรอ

แต่พี่ผู้หญิงข้างที่หัวเราะเอิกอาร์กอยู่

เอาล่ะมีหลายเลขตาลายอีกแล้ว

แต่ตอนนี้เมมใกล้จะเต็มแล้ว
ใดก็ตามต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่กุ้งสุธิราชด้วยนะคะ

เห็นแบบนี้ด้วยแล้วเราก็สบายใจนะคะ
คนเขาไปปฏิบัติธรรมเนี่ยรับรองว่ามีสิ่งดีแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ